นายกของไทย วันนี้มีข่าวว่า ใช่
ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันพร้อมกับน้องสาวด้วยนะฮะนางเยาวภาวงศวรรค์
จริงไหมเนี่ย อันนี้จริงแล้วครับเพราะว่า คุณทักษิณเนี่ยเขาออกมายืนยันแล้ว
ออกมายอมรับแล้วนะครับทุกผู้ชมครับบอกว่าติดโควิดสิบเก้าจริงนะ
รู้ตัวตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา พอรู้ว่าติดก็ไปรับการตรวจนะครับ ค่ะ
อาจจะรู้สึกว่าอยู่กลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างนี้หรือว่าติดเชื้อก็แล้วแต่
เป็นว่าเขาไปตรวจแล้วก็รู้ว่าติดจริงก็ผ่านการรักษานะครับ
ทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาก็ผ่านการกักตัวหมดเรียบร้อยสิบสี่วัน
ตอนนี้คุณทักษิณเขาบอกเขาหายแล้วคนที่อยู่ใกล้ชิดก็กักตัวสิบสี่วัน
พ้นกำหนดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับถือว่าหายแล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
คนรอบตัวไม่มีใครติดเชื้อนะครับติดแค่คนเดียว
อันนี้ไม่จริงนะฮะติดแค่คนเดียวแล้วก็รักษาหายแล้ว
ตอนนี้ใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว